เรื่องของหมาไปต่อที่เรื่องของลิงนะฮะแน่นอนประชากรลิงที่มันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นบางทีมันก็สร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนให้กับมนุษย์บ้านเรือนก็พังมันก็ปีนไปนู่นไปนี่อะไรแบบนี้นะฮะอย่างที่ราชบุรีก็ต้องมีการระดมกันทำหมันซะ
ลดการเพิ่มจำนวนประชากรเพราะมันเยอะเกินไปนะบางทีนะบางทีมันก็คนก็อยู่ไม่ได้อะ
มันก็ปีนไปทำลายข้าวของอาคารบ้านเรือนวัดโรงเรียนต่างนะฮะ
สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่สามบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีนะครับ
ก็มีการนำสัตวแพทย์แล้วก็เจ้าหน้าที่เขตห้ามล่าสัตว์ป่าพันท้ายนรสิงห์
ก็มีการนำอุปกรณ์นะฮะกรงตะข่ายเหล็กจับลิงเข้าไปสองร้อยตัวที่อยู่ในตามต้นไม้เนี่ย
รอบวัดบางตะโนดนะฮะตำบลบางตะโนดอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรี
เอาไปทำหมันเพื่อลดการขยายพันธุ์หลังจากที่ตอนนี้มันมีมากกว่าพันตัวแล้ว
สร้างปัญหาความเดือบร้อนให้กับประชาชนให้แก่วัดโรงเรียน
หรือค้นทำลายข้าวของสิ่งปลูกสร้างพังเสียหายแตกไปหมด
แก้ปัญหาก็มีการเอาตะข่ายเหล็กล้อมบริเวณหน้าต่างเพื่อป้องกันลิงเข้าไป
อีกทั้งฝูงลิงก็ยังสร้างปัญหาให้กับชุมชน
มรื้อขนของตามบ้านบริเวณของประชาชนเสียหายกันไปตามตามกัน
แล้วลิงเนี่ยมันก็ยังเพิ่มจำนวนประชากรมากขึ้นมาก
จนกลายเป็นปัญหาของชุมชนมาหลายสิบปี
นายประทีบเหิมพยาภูมิในการส่วนอนุรักษ์สัตว์ป่า
สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่สามก็บอกนะฮะว่า
ก็มีการไปสำรวจเพราะว่าฝูงลิงมันเยอะเกิน
ก็เลยประสานไปยังกรมอุทยานนะฮะ
ขอรับการสนับสนุนการทำหมันครับ

แล้วก็ฝากชาวบ้านด้วยว่าทางกรมพยายามแก้ไขปัญหาอยู่
เพราะว่าทั้งประเทศเนี่ยจำนวนลิงเนี่ยโอ้โหมันเยอะมาก

ก็หวังว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและภาครัฐเอง
จะมีงบประมาณอีกในการแก้ไขปัญหาตรงนี้นะถ้ามีอีกก็สามารถแจ้งไปได้เลยครับ
ที่สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่สามบ้านโป่งเพราะก็มีทีมงานอยู่แล้ว
สัตวแพทย์คอยดำเนินการให้อยู่ในการแก้ไขปัญหาให้นะฮะ
แล้วก็จัดดำเนินการแผนก็คือทั้งที่บริเวณอุทยาน

เป็นพื้นที่เป้าหมายต่อไปนะครับ